ผู้กองหินนะครับ ดูแลแล้วก็ควบคุมการฝึกซ้อมรวมถึง จ่าสิบเอก นินันหลงชินด้วยนะครับเมื่อเช้ามาพอดีพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์พบกับบัวน้ำเงินซ้ายมัจจุราชไขหวานเล็กต่อหลักสองเป็นมวยอาวุธครบเครื่องแข้งซ้ายหมัดซ้ายอันตรายนะครับซ้อมอยู่ค่ายต่อหลักสองในการดูแลของคุณพรบางว่าแล้วก็เฮียตึงนะครับ เจ้าตัวก็มาชกที่ศึกยอดมวยไทยรัฐเป็นประจำเคยสร้างความประทับใจ
คู่สองพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์เพชรพดุงเพชร สี่หมื่น นะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสี่ ลดไป หนึ่งจุดสี่ ส่วนมุมน้ำเงินนะครับท้าชนนะครับเรือนไทย เจอมา
นะครับในครั้งนี้นะครับมาพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดพอดีพิกัดส่วนคู่เปิดหัวนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะครับลมใต้ภูทานรีสอร์ทปะทะกับเสมอไหนนะครับพออ่างทองเมื่อเช้ามาพอดีพิกัดด้วยกันทั้งคู่ก็ห้ามพลาดนะครับเสาร์นี้นะครับ